วันนี้หลากหลายเรื่องราวนะครับแต่ว่าเราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์
เศร้าสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับทุกผู้ชมครับ
มีเด็กชายวัยเก้าขวบคนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวท่านดูนะฮะ
มุมเนี้ยอาจจะเห็นไม่ชัดแต่จะเห็นว่ารถจักรยานยนต์
ที่แม่เขาขี่ไปรับจากโรงเรียนเนี่ยล้ม แล้วน้องเขาล้มลงที่ถนนนะฮะ
รถบัสคันนี้เป็นรถบัสของทหารที่มารับส่งนักเรียน ทับพอดีเลย
ใช่ค่ะเห็นช่วงจังหวะล้อหลังของรถบัสคันนี้นะคะลองสังเกตดูนะคะ นี่ เนี่ย ฮะ
คือกระเด้งอย่างนี้เลยอะคือทับศีรษะของน้องอะค่ะ
ที่สุดแล้วน้องเสียชีวิตครับ คือคนที่เป็นแม่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจาก
ล้มลงไปแล้วก็กอดร่างของลูกชายตอนที่ถูกรถบัตรเนี่ยทับเข้าไป ใช่
แม่บอกพยายามจะคว้านะตอนจังหวะ ที่รถจักรยานยนต์ล้มอะ อืม
แต่ไม่ทันจริงจริง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ที่บริเวณถนนหน้าเมืองตัดกับถนนนิกรสำราญในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่า น้องวัยเก้าขวบเป็นเด็กชายเนี่ย
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของแม่นะครับแม่ก็ขี่มาตามทาง
ก็ตามรถเก๋งคันหนึ่งมา จังหวะจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ค่ะ
ก็ไปเกี่ยวไปชนกับท้ายรถเก่งแล้วก็ ล้มลงนะฮะ
รถจักรยานยนต์ที่ล้มลงเนี่ยมันโชคร้ายจริงที่จังหวะล้มเนี่ย
เอียงเข้าถนนพอดี แล้วรถบัตรของทหารคันนี้นะครับ ค่ะ
ที่เป็นรถบัสรับส่งนักเรียนนะครับ ผ่านมาพอดีก็ อื้อหือ นะ
เป็นรถบัสของทหารค่ายศรีหราชเดโชชัยนะครับ เด็กชายคนนี้ก็ไปเสียชีวิต
ในเวลาต่อมานะครับเพราะว่าตอนที่ถูกทับเข้าไปก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ของโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกนะครับ คุณแม่ของน้องชื่อว่านางสาวิภา
เต็มทรัพย์ภัยศาลอายุสามสิบสี่ปีนะครับวันนี้คุณแม่ก็ไปกับญาติญาติ
เนี่ยฮะแล้วก็ไปกับเจ้าหน้าที่ทหารด้วย
มนต์พระสงฆ์ไปในจุดที่เกิดเหตุ ไปเชิญดวงวิญญาณลูกชายกลับบ้าน
ตามความเชื่อทางศาสนานะ ค่ะ อืมแม่นี่เดินไม่ไหวเลยอะค่ะ
ร้องไห้ตลอดเวลา อืม ใช่มันสุดจะบรรยายแล้วครับ
คือลงจากรถมาได้ก็คือซุดอะนะซุดอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
เพราะว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไหนนี่วะ ฮะ ไหนเอาไหน เอาเอาไหนนี่เร็วมามาที่แกนนี่เร็ว นี่เอา
ยาย
มันสุดจะบรรยายนะคุณเขียนมาสอน คือแม่เนี่ยก็จะกอดกระเป๋านักเรียนของลูกชายที่สะพายมาด้วยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ได้แต่ร้องไห้ บอกว่าทำไมลูกต้องมาเจ็บ ลูกต้องมาตายจากไปแบบนี้ ก็เหมือนกับว่าก็ คงจะมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขี่จักรยานยค่ะ อืม นต์มาแล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยประสบอุบัติเหตุจนถูกรถทับเสียชีวิตด้วยนะ
คือภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าคงไม่จำเป็นต้องวิพากษ์วิจารณ์อะไร
ค่ะ เพราะว่าคนที่จะเจ็บช้ำที่สุดก็คือคุณแม่ของน้องแล้วก็ญาติญาตินะ
เอาเป็นว่าทุกท่านที่เห็นเหตุการณ์แล้วไม่ว่าจะมุมไหนก็แล้วแต่ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับกรณีการ ขี่รถใช้รถใช้ถนนกันก็แล้วกันนะครับ
ส่วนเรื่องของทางคดีความนะครับเรื่องนี้เนี่ย ในฝ่ายของทางทหารนะฮะ
ร้อยเอกหัสพงศ์พิมพ์วันผู้บังคับการผู้บังคับกองร้อยที่สองกองพันทหารปืนใหญ่ที่แปด
ตอนนี้ ทางผู้ที่เป็นคนขับรถนะครับคันเกิดเหตุ
ก็คือสิบเอกธรรมรัฐทองแท่งอายุสามสิบปี
ขับรถบัตรรับส่งนักเรียนของค่ายศรีหราชเดโชชัย
ก็มาสอบปากคำไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวต้องรอการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แต่เบื้องต้นทางตำรวจนะครับบอกว่า
สิบเอกธรรมรัฐทองแท่งคนขับรถบัตร
บอกว่าขณะเกิดเหตุก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เฉียวไปชนหรือว่าไปทับเด็กเข้า อืมค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีรถพลุกพลาดนะ
จนกระทั่งได้ยินเสียงคนตะโกนว่ามีอุบัติเหตุ

พอเห็นมีน้องที่บาดเจ็บอยู่ก็รีบเรียกรถพยาบาล

ซึ่งตอนนี้นะครับทางตำรวจนะครับ
ร้อยตำรวจเอกกฤติเดชจันลาสารวัตรสอบสวนสพเมืองขอนแก่นบอกว่า

เดี๋ยวต้องรอการสอบพยาน สอบแม่ของเด็กที่เสียชีวิต
อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่อสรุปสาเหตุการเสียชีวิต

จากนั้นจึงจะมีการแจ้งข้อหากับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาของสิบเอกธรรมรัฐที่ขับรถบัสคันนี้ค่ะ
ก็บอกว่าจริงแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ย
คนขับรถบัสก็ร้องไห้ตลอดเวลาเหมือนกันนะ
เขาก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วทำให้เด็กต้องเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจก็ได้สอบพยานแวดล้อมในจุดเกิดเหตุ
รวมรวมหลักฐานจากกล้องหน้ารถกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุต่าง
เพื่อเอาไว้รวบรวมเป็นสำนวนทางคดีแล้วนะครับ

ประเพณีที่บ้านเกิดที่บ้านแสงสว่างอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
แล้วทางตัวแทนของทหารจากค่ายศรีหราชเดโชชัย
บอกว่าก็จะช่วยเหลือเรื่องของงานเรื่องของพิธีศพทุกอย่างอย่างเต็มที่
เบื้องต้นได้มอบเงินช่วยเหลือไปแล้วสามหมื่นบาท
ให้กับครอบครัวผู้สูญเสียแต่ทางทหารท่านก็บอกว่า
อันนี้เป็นการมอบช่วยเหลือในนามของทางทหารที่ช่วยเหลือญาติผู้สูญเสีย
ไม่เกี่ยวข้องกับคดีนะไม่ใช่ว่ามาช่วยเหลือด้านคดีความสามหมื่นบาทอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวจะเข้าใจผิดคือเรื่องทางคดีก็เดี๋ยวตำรวจก็ว่าไป

ใช่เขาบอกว่า นอกจากมอบเงินให้แล้วเนี่ยตอนนี้ทหารเขาจัดรถบัสครับ
รับส่งญาติอำนวยความสะดวกต่างเวลาไปงานศพอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็นำศพของน้องออกจากโรงพยาบาลเนี่ยทางทหารเขาก็อำนวยความสะดวกดูแลให้ด้วย อืม